ทาหรณ์เตือนใจนักปั่นเกิดขึ้นในจังหวัดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เป็นชายคนนึง
ปั่นจักรยานฝ่าไฟแดง
จังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถกระบะวิ่งมาทางตรงในสัญญาณไฟเขียว

แล้วก็ภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนทีเดียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
กลุ่มไลน์ของจังหวัดเลยแชร์ภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณแยกไฟแดงอำเภอวังสะพุง
บันทึกภาพขณะผู้ตายปั่นจักรยานพร้อมเพื่อนอีกสองคันถึงจุดเกิดเหตุ
จุดนี้เป็นจุดตัดสี่แยกชะลอความเร็วค่ะ
แต่ว่าปั่นข้ามถนนตัดสัญญาณไฟเขียวของอีกฝั่ง
เป็นเหตุให้รถกระบะที่เร่งความเร็วมาในเลนสัญญาณไฟเขียว
ชนเข้าอย่างจังคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นนี้นะคะ
ร่างคนปั่นลอยกระเด็นไปตกบนเกาะกลางถนนบาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทราบชื่อภายหลังคือนายสมภารสุขจันดาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เป็นเจ้าของร้านตัดผมสมภารบาร์เบอร์ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองเลยอะค่ะ
แล้วก็เป็นน้องชายของผู้สื่อข่าวอาวุโสของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ส่วนรถกระบะอีซูซุสีขาวคู่กรณีหลังจากชนรถจักรยานแล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
ไม่จอดรถลงมาดูเหตุการณ์แม้แต่น้อย ตำรวจตอนนี้แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดจุดนี้
แล้วก็จุดอื่นเพื่อติดตามหาคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีค่ะ
นางพรทิวาสุขจันดาอายุห้าสิบหกปีเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ปกติสามีจะออกไปปั่นจักรยานออกกำลังกายกับเพื่อนอีกสองคนเป็นประจำ
จะไปปั่นกันตั้งแต่ตีสามกว่าๆเริ่มปั่นตั้งแต่เมืองเลยไปจนถึงโรงเรียนศรีสงครามในอำเภอวังสะพุง
ไปกลับเนี่ยวันละสี่สิบกิโลเมตร ทุกครั้งจะต้องผ่านบริเวณสี่แยกนี้
ซึ่งโดยปกติทีมปั่นจะชะลอความเร็วแล้วค่อยๆปั่น เมื่อเห็นว่าไม่มีรถก็จะปั่นผ่านไปค่ะ
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุสามีไม่ทันมองว่ามีรถกระบะกำลังเร่งเครื่องผ่านมา
ก็เลยปั่นข้ามไปทั้งๆที่เป็นสัญญาณไฟเขียวของอีกฝั่งจนถูกกระบะพุ่งชนตามภาพที่ปรากฏนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีห้าก็เลยทำให้รถกระบะไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานเนี่ยกำลังข้ามถนนอยู่
ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านเล่าว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
เพราะรถมักจะฝ่าไฟแดงโดยเฉพาะช่วงเช้ามืดแล้วก็ดึกที่มีรถน้อย
ภรรยาของนายสมภารเผยอีกด้วยนะคะว่าหลังสูญเสียสามีก็เหมือนขาดเสาหลักของครอบครัวไป
ส่วนร้านตัดผมที่สามีทำอยู่ก็ต้องเซ้งให้คนอื่นมาทำแทน
เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวหลังจากนี้ค่ะ